ติดตามเรื่องของคดีใหญ่การเสียชีวิตของพริตตี้สาว
ตอนนี้ทางญาติทางเพื่อน
พยายามที่จะหาเบาะแสการเสียชีวิตให้ได้

ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนช่วงตั้งแต่เช้ามืดเลย
ตีห้า ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ตรงโซฟา
ล็อบบี้ของคอนโดย่านรัชดาราชพฤกษ์ที่ธนบุรีนะครับ
แล้วก็สภาพนี้คุณเป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยเลยนะ

สภาพศพคือนอนหงาย
เสื้อยืดแขนยาวสีขาวแล้วก็มีเสื้อคลุมแขนสั้นทับอีกทีหนึ่ง
กางเกงขาสั้นสีดำนอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาภายในล็อบบี้ของคอนโด
ตรวจสอบตามร่างกายเจ้าหน้าที่ไม่พบบาดแผลใด
แล้วก็มาพบว่าผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวทิติมา
นรพันธ์พิพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี
ฉายาในวงการพริตตี้ก็คือลาลาเบล

รู้จักกันอยู่คือก่อนหน้าที่เราจะเสียชีวิตเนี่ย

แล้วก็คนก็จ้างงานเธอเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เธอก็รับงานจนกระทั่งวันที่สิบหกกันยายน
วันเกิดของเธอเองเธอก็ยังโพสต์เนี่ย
โพสต์ภาพก่อนที่จะพบเป็นศพนะ
โพสต์ภาพว่าโอ้โหวันที่สิบหกกันยายน
วันเกิดยังต้องทำงานอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ
แล้วก็มีภาพมากมายอยู่ในโลกโซเชียล
ตำรวจนะฮะก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพราะว่าการตายครั้งนี้คือตายปริศนาละหนึ่ง
สองทำไมถึงมานอนอยู่ตรงนี้และเสียชีวิตตรงนี้

ใช่ครับไม่ใช่คอนโดของเธอก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากคอนโดนี้
พบว่าในช่วงตีหนึ่งสามสิบเจ็ดนาทีมีชายหนุ่มรูปร่างกำยำร่ำสัน
หน้าตาดีฮิ้วปีกลาลาเบลในลักษณะหมดสติ
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวลงมาจากชั้นหก
ชั้นหกคือที่พักของผู้ชายคนนี้ห้องพักของผู้ชายคนนี้อยู่ชั้นหก
พอประตูลิฟต์ปิดชายในคลิปได้วางร่างของลาลาเบล

คือกองเอาไว้แล้วตอนนี้พอลิฟต์เปิดลงมาข้างล่างก็ลากออกมาอย่างนี้เลย
ลากออกมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปไว้ที่โซฟานะครับ
คือในนี้เราไม่รู้ว่าตกลงตอนที่เธออยู่ในลิฟต์เนี่ย ตายหรือยัง ตายหรือยัง
จนกระทั่งในเวลาประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งต่อมา
ก็มีคนไปพบศพของลาลาเบลคือตีสามประมาณนั้นนะครับ
เมื่อได้หลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นนี้แล้วตำรวจนะครับก็ไปที่ห้องพักชั้นหก
ซึ่งเป็นห้องพักของผู้ชายในคลิปไปเคาะประตูห้อง
แต่ไม่ยอมเปิดประตูให้นะเจ้าของห้องไม่ยอมเปิดประตูให้
ตำรวจตัดสินใจงัดประตูห้องพบชายที่ปรากฏในคลิป
กำลังนอนหลับอยู่ที่พื้นห้องมีขวดเหล้าวางอยู่บนโต๊ะ
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายรัชเดชหรือว่าไออุ่นอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตำรวจก็ถามทำไมไม่มาเปิดประตูทำไมถึงมานอนตรงนี้
ผู้ชายคนนี้ว่าเจ็บขาตำรวจก็บอกเจ็บขาจากอะไร
บอกว่าเตะบอลมาอะไรก็ว่ากันไป นะครับ บอกว่าเส้นเอ็นพลิก
ตำรวจก็มีการตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดนะครับ
แต่ตำรวจก็เก็บหลักฐานในห้องพักทั้งหมด
แล้วก็นำตัวนายไออุ่นไปให้การต่อที่โรงพัก
นายไออุ่นให้การว่าทำงานเป็นนายแบบอิสระเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนส
และเคยแสดงเป็นตัวประกอบหนังและละครมาหลายเรื่อง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไอ้ช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กลายเป็นสิ่งที่เพื่อนของลาลาเบลขุดคุยขึ้นมา
เพราะมันมีคลิปจากกรณีที่ไออุ่นเป็นคนโพสต์เอง
คลิปด้วยกันคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปที่ลาลาเบลดูเมามากแล้ว
แต่ยังมีชีวิตอยู่คือนายอุ่นเอามือไปลูบหน้า
ซึ่งลาลาเบลก็ยังมีปฏิกิริยาตอบสนองขมวดคิ้วเบือนหน้าไปมา
อารมณ์คนเมาอะใช่แต่อีกคลิปนึงเนี่ยสิคะ
คือคลิปที่ลาลาเบลน้ำลายฟูมปากแล้วแล้วก็ยังมีเสียงนายไออุ่นในคลิปอะคือเอามืออีกข้างลูบหัวลาลาเบล
แล้วก็เป็นเสียงหัวเราะแล้วก็บอกว่าไหวไหมเนี่ยไหวหรือเปล่า
ไหวไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่เพื่อนสนิทของลาลาเบลอะ
เขาคุยแชทกลุ่มกันที่มีนายไออุ่นอยู่ด้วยเขายังบอกเลยว่า
ไม่เอกใจสักนิดเหรอคนน้ำลายฟูมปากขนาดนั้นยังมีหน้ามาถามว่าไหวไหม
ใช่นะครับแต่เราไม่รู้สถานที่เนี่ยเพราะในคลิปมันถ่ายแบบแคบ
แล้วก็นายไออุ่นเป็นคนถ่ายรูปหัวลาลาเบล
และเขียนด้วยเห็นไหมบอกว่าอาย่าไม่ได้มอมเด็กมันห้าวเองฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าถ่ายที่ไหนนะแต่มันมีแสงสี
ใช่ครับและอีกคลิปหนึ่งก็เหมือนถ่ายบนรถหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะเพราะตำรวจก็ต้องเอาคลิปนี้ไปสืบสวนต่อนะครับ
ก็กลายเป็นสองคลิปที่สำคัญมากเป็นหลักฐานสำคัญ
โดยไออุ่นก็เปิดเผยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในงานเดียวกับลาลาเบล นะฮะกระทั่งเลิกงานกัน
คือลาลาเบลมีอาการเมามากไออุ่นก็เลยอาสาขอพาลาลาเบลไปส่งที่พัก
แต่ระหว่างทางลาลาเบลหลับ
ขับรถกลับมาที่คอนโดของนายไออุ่น
อุ่นขับมากลับมาที่คอนโด
ในช่วงค่ำของวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา

นัดหมายให้มารับตัวลาลาเบลกลับ
นัดกันไว้ที่ล็อบบี้ชั้นล่างของคอนโด
แต่ปรากฏว่าไออุ่นก็พยายามไปปลุกลาลาเบลนะ

อุ่นก็คิดว่าลาลาเบลเมามาก
ก็เลยอุ้มลงมาและเห็นภาพในลิฟต์นั่นแหละครับ
จนกระทั่งมาไว้ที่โซฟาด้านล่างนะครับ

เพราะว่าต้องรอผลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตก่อน
อย่างไรก็ตามหลังถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
เพื่อนของลาลาเบลไปด่าไออุ่นแบบนี้แหละ

คือสิ่งที่เพื่อนติดใจก็คือว่า
ทำไมถึงเอาเบลมาทิ้งไว้ตรงล็อบบี้แบบนี้
เพื่อนฉันไม่ใช่หมานะเขาพิมพ์แบบนี้เลยนะ

ทำไมไม่แบกเบลขึ้นห้องมาทิ้งไว้ตรงนี้ทำไม
อุ่นตอบไปว่าเหนื่อยเบลทิ้งตัว
อันนี้เป็นไลน์กลุ่มที่เขาพูดคุยกันกับเพื่อน

คุณคือคนที่อยู่ตอนที่เบลยังไม่ตาย

ถ้าคุณเอาเบลไปส่งโรงพยาบาลเบลอาจจะไม่ตายไง
หรือว่าเบลตายที่ไหนตายในห้องคุณหรือเปล่า
แล้วคุณเอาศพมาทิ้งไว้ที่โซฟาตรงล็อบบี้
นี่อำพลางศพหรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสงสัยจากเพื่อน
แต่ไออุ่นโพสต์เฟซบุ๊คชี้แจงเพื่อน

รอผลนิติเวศก่อนผมไม่ทราบว่าเบลเสียจริง
กินเหล้าช็อตหนักมากประมาณสิบแก้วได้
และกับแก้มที่มีก็แค่ยำลูกชิ้นถั่วต่าง
แค่นั้นเองครับผมไม่ทราบเรื่องเวลาการตายของเบลด้วย
ผมพาเบลมานอนคอนโดแล้วผมหลับไป ห้าถึงหก โมงเย็น
มาเที่ยงคืนตีหนึ่งก็จะให้เพื่อนเบลมารับที่คอนโด
ผมไม่หนีไปไหนแน่นอนผมบริสุทธิ์ใจครับ
แล้วก็โพสต์อีกนะครับว่าตัวเขาเป็นผู้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลาลาเบลเอง
เพราะว่าเสื้อผ้าที่ลาลาเบลใส่ไปรับงานมาแล้ว
ใส่กลับมาแล้วก็ไปทานเหล้าด้วยกันมันโป๊

ใช่ครับแล้วก็ใส่เสื้อคลุมไปอีกทีนึงไม่งั้นมันจะเห็นหมดนะครับ
โพสต์คลิปแล้วก็เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
ลาเบลเป็นเมียคนที่ร้อยไม่ได้มอมเด็กมันห้าวเองต่างนานา
นี่แหละที่ทำให้เขาตกเป็นประเด็นที่คนด่ากันเยอะมาก
ใช่ครับแล้วก็สองคลิปนั้นก็ถูกลบไปแล้ว
แต่ว่ามีคนเอามาเผยแพร่ได้ทันโดยเฉพาะเพื่อนของลาลาเบ

เมียคนที่ร้อยไหวป่ะคือตอนนั้นลาลาเบลยังไม่ตายหรอกนะฮะ
แต่ว่าไอ้ตายตอนไหนมันสำคัญด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่งานศพของลาลาเบลที่วัดสแก่งามเขตบางขุนเทียน
บรรยากาศแน่นอนครับเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีครอบครัวแล้วก็เพื่อนเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมากเลย
เพื่อนผู้ตายแล้วก็เป็นผู้ที่ไปพบศพลาลาเบลที่คอนโดดังกล่าวนะครับ

เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าได้เดินทางไปกับแฟนสาว
หลังได้รับโทรศัพท์จากไออุ่นให้ไปรับเบลที่คอนโดดังกล่าว
เมื่อไปถึงนะคุณพบว่าลาลาเบลนอนอยู่บนโซฟา
ปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นเสียชีวิตแล้ว

ทั้งนี้ทางเพื่อนและญาติยังติดใจสาเหตุการตาย
และในเบื้องต้นแพทย์ที่ชนะสูตรก็แจ้งมาว่า
ลาลาเบลเสียชีวิตเพราะหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่ต้องรอผลผ่าพิสูจน์อีกครั้งประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ
ตอนนี้ญาติเองแม่เองลาลาเบลนะครับ
แล้วก็แฟนนุ่มของลาลาเบลคือลาลาเบลเขามีแฟนแล้ว
ยังติดใจสงสัยว่านายไออุ่นเกี่ยวพันกับเรื่องของการฆ่า
หรือทำให้ลาลาเบลตายหรือเปล่านะครับรอตำรวจ